เรื่องออกมาอีกเป็นการออกมาแฉ โรงเรียนดังแถวๆปทุมธานี
ครูทำร้ายเด็กอีกค่ะคราวนี้ทำร้ายเด็กจนเขียวจนช้ำ
แล้วเหตุผลคือเด็กไม่ยอมเขียนชื่อตัวเอง
คุณผู้ชมดูสิแผลที่แขนเด็ก เนี่ยเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่ง Facebook เจ๊มอย วี พลัส เนี่ยเขาโพสต์เคส
นี่เป็นเด็กนักเรียนชายนะอยู่ในชุดกางเกงเขียว
แต่รอยแขนก็แดงก็เขียวก็ช้ำ
แล้วไม่ใช่แค่ที่แขนที่คอด้วยค่ะเหมือนกับโดนทำร้ายอะ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเด็กคนนี้ถูกครูประจำชั้นทำร้าย
เนื่องจากเด็กไม่ยอมเขียนชื่อตัวเอง
เคยเห็นแต่ในทีวีสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นจนได้
เด็กตัวแค่นี้เนี่ยเหรอคือการแก้ปัญหาของครู
ทำลูกเราเจ็บเรายังไม่เคยทำกับลูกขนาดนี้เลย
คือตัวเด็กน่ะบ่นนะบ่นว่าไม่อยากไปโรงเรียน
กลัวครูดุแล้วค่าเทอมก็แพงเอายังเป็นยังยังทำร้ายเด็กแบบนี้
ซึ่งอันนี้เขาว่ากันในโลกโซเชียลนะว่าเป็นโรงเรียนเอกชนชื่อดังที่ปทุมธานี

เพราะว่าต้องรอทางโรงเรียนออกมาอธิบายออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วย
โอ้โหคือเรื่องครูนี่มากันแบบกระหน่ำเลยอะ
ค่ะแต่จะว่าในส่วนของผู้ปกครองเนี่ยนะคะสิ่งเดียวที่ที่เราพอจะทำได้
เพราะว่าไม่รู้ว่าลูกไปโรงเรียนเจออะไรพยายามพูดคุยแล้วก็สอบถามให้เขาเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าครูเป็นยังไงเพื่อนเป็นยังไงกินข้าวเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยเขาก็จะเล่าให้เราฟัง
ก็คือสังเกตพฤติกรรมลูกเราแล้วเขาก็มีการออกมาเรียกร้องนะ
บอกว่าอยากให้ทุกโรงเรียนอยากให้ทุกห้องเรียนเนี่ย
ติดกล้องวงจรปิดเลยอย่างน้อยเป็นหลักฐาน
ถ้าครูสอนดีก็ดีเราก็ชื่นชมไง
ถ้าเกิดว่าครูสอนไม่ดีอย่างน้อยตรงนี้
มันจะได้เป็นหลักฐานได้ได้ดำเนินคดีได้ด้วย ใช่ค่ะ